คุณผู้ชมไปดูคลิปนี้นะคนวิจารณ์กันเยอะนะคะ
ก็คือมีเด็กเข้าไปซื้อของในร้าน

พนักงานในร้านก็เลยเตือนเด็กว่าอย่าวิ่งสน
แล้วก็ลักษณะแบบว่าเดี๋ยววิ่งเดี๋ยววิ่งสนมากนะ

แล้วโอ้โหถึงขั้นไปด่าพนักงานในร้านไปทำลายข้าวของอยู่ในร้าน

มึงปากมัน มึงกล่าวหา มึงมาขู่ได้ยังไงคะ มึงไม่
อุ้ย

บอสไม่มา
กูไม่ต้องหา กูไม่ต้องหา
มึงมาขู่ลูกกู
มึงพูดแม่มึงเหรอมึงไม่เจ็บมาขู่อะ มึงไม่เจ็บมาขู่กูให้มึงมาซื้อของ มึงเก่งมากเลย แม่งตายหรือยัง กูด่ามึงยังมึงพอใจปะ มึงยังไม่ชอบเลย
พนักงานในร้าน

ผลักของล่วงไปอะค่ะ

เห็นแม่มีพฤติกรรมแบบนี้ค่ะ

ที่เอาคลิปมาโพสต์เนี่ยนี่นี่

คุณเขียนมาสอนบอกว่า

นะคะ แล้วเด็กอะค่ะ ลูกเห็น
พฤติกรรมของแม่แบบนี้ตลอดนะคะ
ช่วงที่เกิดเหตุนะคะ เออมันเกิดอะไรขึ้น
ทีมข่าวของเราก็เลยลง
พื้นที่ไปเหตุการณ์เกิดขึ้นในห้าง

เลยเขาเล่าให้ฟัง

ลาคมเด็กมีสี่คน
เป็นเด็กผู้ชายสองคนเด็กผู้หญิง

หยิบของนั้นของนี้เพื่อน

เด็กค่ะว่าอย่าโซนแต่

ก็เลยแกล้งหยอกไปว่า

นะอ๋อคือหยอกเด็กคือเด็กแบบเตือนแล้ว

อืมแม่ของเด็กก็เลยไปด่า
ที่หน้าเคาน์เตอร์พอด่าได้สัก
พัก น่าจะรู้ว่าคน

คนที่ขู่เด็กก็เลยหันไปด่า
เพื่อนเธออีกคนนึงแทน แต่สามีของ อืม

ผู้หญิงคนนี้ไป เนี่ยค่ะ

ข้าวของเขาเสียหายด้วย ครับ คือเขาเลือกของเลือกอะไรเขาก็ฝ่า
ไปก็คือเราก็บอกว่า
คะห้ามลื้อของนะคะ คือเด็กคนโตอะสาม

ห้ามลื้อของนะคะอะไรอย่างนี้ก็คือจะ

เพื่อนก็เลยแกล้งว่าเอ๊ะถ้า

นะมึงเป็นคนว่าลูกกูเหรอมึงจะ
แจ้งจับลูกกูเหรอมึงเป็นใครอะไร

อะไรหนูไม่ได้พูดกับเพื่อนก็เลยบอกว่าหนูค่ะแค่นั้นแหละค่ะเขาก็เลยด่าเพื่อนแบบหยาบคาย ส่วนคนที่ถูกด่า
ค่ะนางเสาแอมนะคะเธอเล่า

รื้อของแต่เด็กไม่ฟัง
ก็เลยแกล้งหยอกเล่นว่าถ้าไม่

ข้าวของในร้านด้วยเธอตกใจมาก

กันขนาดนี้ค่ะ มีการมีการบอก
โทษลูก ใช่ แต่อันนี้หนูยอม

ลูกค้าลูกค้าคิดดีนะหนู

หนูต้องขอโทษจริงเหรอ

อะค่ะว่าเออก็ไม่อยาก

แบบลูกเขาไม่ใช่เพื่อนเล่นเราอะไรอย่างนี้
ดูได้นะจับหยิบได้จะเอาไหนอะไรอย่างนี้

เด็กสามขวบเขาก็ตื้อตามภาษาเข้าใจ

ทำไมเขาถึงแบบว่าอารมณ์ขึ้น

รู้เพราะว่าสิ่งที่เขาด่าเขาไม่ได้ด่าแค่ตัวหนูไงเขาด่าถึงพ่อถึง
ทีมข่าวก็โทรศัพท์ไปคุยกับผู้หญิงคนนึงค่ะผู้หญิงคนนี้เขาเป็นญาติกับผู้หญิงที่อยู่ในคลิปนะคะ ครับ
เป็นญาติกับเนี่ยแม่ที่ยืนด่าอยู่เนี่ย เธอบอกว่าลูกพี่ลูกน้องของเธอป่วยเป็นโรคซึมเศร้า
บอกว่าป่วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเหมือนกับไม่รู้ตัวว่าทำอะไรลงไป
ตอนนี้ก็นอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล หลังเกิดเรื่องก็ช็อกหมดสติไป
ญาติบอกแบบนี้นะที่ผ่านมาก็พยายามพาไปรักษาแต่ไม่ยอมกินยา
ก็เลยมีอาการผิดปกติแบบนี้อยากให้สังคมเข้าใจว่าป่วยจริง
อยากจะฝากถึงชาวโซเชียลว่าเลิกด่าได้ไหมเพราะว่าในคลิปมีภาพของเด็กๆอยู่ด้วย
คือน้องเขาป่วยอะค่ะคือสิ่งที่น้องทำคือน้องไม่รู้ตัว ตอนนี้น้องรักษาตัวอยู่ คือเราก็มีใบ
ทย์ไปรักษาให้ว่าเออน้องป่วยจริง
ไม่มีปัญหาอะไรอ๋อแล้วแล้วจะมีการเข้าไปขอโทษหรือว่า
เคลียร์กับทางน้องพนักงานเคลียร์หมดแล้วค่ะเคลียร์หมดแล้ว
ค่ะเคลียร์ตั้งแต่วันนั้นแล้วค่ะ เพราะว่าน้องอารวาสแล้วน้องสลบเลย อืม ก็เลยทางป๊าก็ต้องไปรับน้องออกมาค่ะ เพราะว่าทางห้างเขาไม่ให้น้องออกมาอยู่แล้ว
เคลียร์ว่าค่าเสียหายอะค่ะที่น้องทำลายข้าวของเขาอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเองเพราะว่าน้องไม่ได้ทำอะไรนอกจากนั้น แล้วก็ขอโทษเขาในสิ่งที่น้องว่าไปที่น้องเขาเขาพูดพูดออกไปอะไรอย่างเงี้ย

ทางญาติเขาก็ชี้แจงยืนยันแล้วนะครับ
บอกแบบนี้นะคะ ก็ถ้าเป็นอย่างนี้จริงจริงก็ต้อง